ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของโครงการช็อปช่วยชาติ
ซื้อสินค้าเอาไปลดภาษีกันได้นะครับ

เพราะฉะนั้นเราก็เลยหาที่จับจ่ายซื้อสินค้าดีให้กับท่านหน่อย

ไปกันเลยเนาะที่แรกที่จะพาคุณผู้ชมไปนะคะคือตลาดนัดโครงการ
หลวงกลางกรุงเทพมหานครที่สยามภารกร
ก็มีการนำสินค้าการเกษตรทั้งพืชผักผลไม้
ที่มีคุณภาพมารวมอยู่ที่นี่นะคะ

ผักผลไม้สดส่งตรงจากยอดดอยกว่า สองพัน รายการ
ฟักทองจิ๋วมะเขือเทศเชอรี่สีเหลือง
และฟักแม้ว พืชเมืองหนาวที่นำมา
จัดขึ้นโดยโครงการหลวงและสยามภารกร
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานพืชผักผลไม้เขตหนาว
เพื่อทดลองและวิจัยจนได้พันธุ์ที่ดี
สามารถสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรบนที่สูงอย่างยั่งยืน
ซึ่งโครงการหลวงเป็นแหล่งผลิตพืชเมืองหนาว

มีมาตรการคุมเข้มในขั้นตอนต่าง
เพื่อความสดสะอาดอร่อย
ทั้งยังปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค

เรามีการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกผักที่ปลอดภัย
คำว่าปลอดภัยเนี่ยปลอดภัยทั้งกับผู้ปลูกปลอดภัยกับผู้บริโภค

ด้วยระบบที่เราส่งเสริมให้เกษตรกร
ทำให้เกษตรกรไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเยอะมาก
แล้วก็ทำให้ต้นน้ำลำทานที่ที่เป็นแหล่งต้นน้ำที่เกษตรกรอยู่อาศัยเนี่ย

ทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยมาจากการบำรุงดินที่ดี
ด้วยวิธีธรรมชาติ แล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมีแน่นอน ฉะนั้น
ฉะนั้นความอร่อยจากดินที่อุดมสมบูรณ์
ทำให้ผลไม้พืชผักต่างๆเนี่ยอร่อยด้วยตัวเขาเองเลย
บริเวณพักภารกรถูกเนรมิตให้กลายเป็นตลาดนัดขนาดย่อม
ใจกลางเมืองในคอนเซ็ปต์อาหารจากแผ่นดิน
เช่นลูกพีชพืชชนิดแรกที่ทดลองปลูกในโครงการหลวง

ถั่วแดงหลวงพืชที่สร้างอาชีพเปลี่ยนภูเขาหัวโล้นที่เต็มไปด้วยฟิน
ให้กลายเป็นการเกษตรเขียวชะอุ่ม
ดอกไม้กินได้อย่างดอกคอสมอสคาโมไมล์และดอกวัวบีน่า
นอกจากนี้โครงการหลวงยังเป็นโครงการแรกที่นำกาแฟอาราบิก้ามาปลูกในไทยได้ผลสำเร็จค่ะ
อีกไฮไลท์ภายในงานคือการนำวัตถุดิบจากโครงการหลวงมารังสรรค์เมนูเพื่อสุขภาพ ทั้งอาหารคาวหวาน โดยเชฟอาสาสมัคร พร้อมชิมอาหารท่ามกลางบรรยากาศบนดอยค่ะ